คุณผู้ชมครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับยืนยันว่าจะสามารถรักษาความปลอดภัยในช่วงงานพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรได้อย่างดีแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
พร้อมทั้งมีคำชี้แจงออกมาจากทางด้านของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยว่าห้ามสื่อมวลชนนั้นไลฟ์สดผ่านทางโซเชียลในช่วงงานพระราชพิธีด้วยครับ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวภายหลังการประชุมกองอำนวยการร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
หรือกอรพระราชพิธีพระบรมศพว่าได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลความปลอดภัยให้ดีที่สุด
พร้อมสร้างความเข้าใจกับประชาชนในการจัดงานพระราชพิธีเพื่อให้เดินทางสะดวกทั้งทางบกและทางน้ำ
ส่วนการจัดการซ้อมย่อยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษนั้น

จะมีการซักซ้อมอีก สามถึงสี่ ครั้ง
และประชาชนสามารถเข้าร่วมรับชมได้
ส่วนการเฝ้าระวังเหตุการณ์จากกลุ่มต่างที่อาจจะก่อความไม่สงบ
ในช่วงงานพระราชพิธีนั้นไม่ขอพูดถึง
เพราะสามารถดูแลจัดการได้เรียบร้อยแล้วครับ
ด้านพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดรักษาการอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์กล่าวว่า
ขณะนี้มีสื่อลงทะเบียนทั้งสื่อในประเทศไทย
แล้วก็ต่างประเทศละกว่า หนึ่งพันหกร้อย คน
พร้อมเน้นย้ำไม่ให้สื่อมวลชนไลฟ์สดผ่านทางโซเชียล
และไม่ให้แชร์ไลฟ์จากประชาชนมาในเพจของตนเอง
ทำได้เพียงการดึงสัญญาณจากโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ

แต่ประชาชนสามารถไลฟ์สดได้นะครับ

แต่บางจุดนั้นจะมีการตัดสัญญาณ
โดยสื่อมวลชนสามารถอยู่ได้เพียงสองจุดที่จัดเอาไว้ให้
ก็คือหอประชุมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
และบนอัธจันทร์ที่จัดเอาไว้ให้เท่านั้นครับ
สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาที่สนามหลวง
สามารถรองรับประชาชนได้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน คน
เพียงแต่จะมี สี่หมื่น คนเท่านั้นนะคะที่จะได้เห็นริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศ
เบื้องต้นค่ะมีการเตรียมสถานที่อำนวยความสะดวก
ห้องน้ำในสถานที่ราชการรถสุขาเคลื่อนที่
และขอให้เตรียมตัวนะคะทั้งอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคต่างๆ
เนื่องจากจะต้องอยู่รอริ้วขบวน
ตั้งแต่ช่วงห้านาฬิกาของวันที่ยี่สิบห้าตุลาคม
จนถึงวันที่ยี่สิบหกตุลาคม
อย่างไรก็ตามค่ะประชาชนสามารถเดินผ่านเข้าออกจุดคัดกรองได้
แต่หากออกไปแล้วก็จะต้องเสียพื้นที่ให้กับประชาชนท่านอื่นๆนั่นเอง
ขณะที่พลตำรวจตรีดูสิตสมศักดิ์รักษาราชการ
ผู้บังคับการตำรวจนครบานหกเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมจิตอาสา
เพาะกิจด้านการรักษาความปลอดภัยและการจราจร
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
รุ่นที่หนึ่งจำนวนรวมกว่าสองหมื่นคน
โดยจิตอาสาจะทำหน้าที่ร่วมกันกับเจ้าหน้าที่
ดูแลความเรียบร้อยสังเกตและจดจำ
เฝ้าระวังสิ่งหมอเหตุที่ผิดปกติ
และแจ้งบ่อแสการกระทำความผิดกับเจ้าหน้าที่
รวมทั้งจะมีการฝึกอบรมการประถมพยาบาลเบื้องต้น
เพื่อให้สามารถช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงที
โดยจิตอาสากลุ่มนี้จะประจำการอยู่ที่
บริเวณพระเมรุมาตรจำลองทั่วกรุงเทพมหานครครับ